คุณผู้ชมครับกรณีจี้รถขนเงินได้เงินไปเจ็ดล้านกว่าบาท
ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ส่งตัวให้ตำรวจสพบางใหญ่นำตัวไปชี้จุดก่อเหตุลักษณะเดียวกัน
ที่เขาเคยทำแบบนี้มาแล้วในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเมื่อปี
หกสิบ คราวนั้นก็ได้เงินไป สาม ล้านกว่าบาทเหมือนกัน

เมื่อวานนี้ตำรวจนครบานหนองค้างพลูคุมตัวนายจีรายุทธ์
หรือว่าแบงค์สวนมิอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะ
เพราะจริงแล้วตำรวจบอกว่ามีผู้ต้องหาสองคนนะครับ
แล้วก็นายแบงค์เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่เป็นตัวซอฟต์หน่อยตัวลูกน้องหน่อยนะฮะ
แต่ตัวหลักกำลังตามจับกลุ่มกันอยู่นะครับ
ซึ่งในแบงค์ใช้อาวุธปืนยิงขู่ก่อนชิงถุงเงิน
ถนนเพชรเกษมเขตหนองแขมกรุงเทพนะครับ
ตำรวจได้ให้นายแบงค์ชี้จุดที่ลงมือก่อเหตุทั้งหมด สี่ จุด
โดยจุดที่หนึ่งคือบริเวณที่เกิดเหตุภายในห้าง ค่ะ
จุดที่สองคือขออภัยจุดที่หนึ่งจุดเดียวกันเนี่ยนะครับ
บริเวณที่เกิดเหตุภายในห้างจุดที่จอดรถจักรยานยนต์เพื่อดักรอ
และจุดที่เข้าไปใช้อาวุธปืนชิงถุงเงินรวมถึงเส้นทางหลบหนี
นี่ส่วนแรกคือเกิดอยู่ภายในห้าง
ใช่ครับภายในห้างภายในลานจอดเนี่ยนะฮะ
จุดที่สองบริเวณห้องเช่าที่มีการนำเงินเจ็ดล้านกว่าบาท
ซึ่งเป็นของกลางไปเก็บพักเอาไว้
ส่วนจุดที่สามนะครับก็คือจุดที่ทิ้งอาวุธปืนของกลาง
และจุดสุดท้ายจุดที่สี่คือจุดที่นายแบงค์นำรถจักรยานยนต์
ปลอมแปลงสีและหมายเลขทะเบียน
ตำรวจสนหนองค้างพลูได้ส่งตัวในแบงค์
ส่งต่อเลยนะให้ตำรวจสพบางใหญ่
ก่อนนำตัวมาชี้จุดที่ก่อเหตุชิงทรัพย์รถขนเงินของบริษัทเดียวกัน
โดยก่อเหตุเมื่อคืนวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนปี หกสิบ
คราวนั้นก็ได้เงินสดไป หก ล้านบาทนะครับ
แบงค์ให้การว่านั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ของนายทักดันัยเหนียวรั้งใจอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญที่ยังหลบหนีอยู่นะ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ นายทักดันัยสั่งให้นั่งรออยู่ที่รถ
ก่อนที่นายทักดันัยจะเดินลงไป
เปิดประตูรถขนเงินที่จอดอยู่จุดรับส่งสินค้า
แล้วก็หยิบถุงเงินออกมาสองถุงมาไว้ตรงที่วางเท้า
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางถนนพระรามสอง
ระหว่างทางนะครับได้นำถุงเงินซุกซ่อนไว้ในป่า
ย่าใต้สะพานก่อนถึงวัดคงคา
ก่อนที่จะจอดรถทิ้งไว้ใกล้กัน
แล้วก็พากันเปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นรถแท็กซี่กลับที่พัก
รุ่งขึ้นถึงได้พากันขี่รถจักรยานยนต์
มาเอาเงินที่ซุกซ่อนไว้ก่อนจะแยกย้ายกันหลบหนี
ครั้งนั้นคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ
นายแบงค์คนที่ถูกจับได้ตอนนี้
บอกว่าได้รับส่วนแบ่งไปแค่หนึ่งล้านบาท
ใช่คือรอบที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า

เพราะว่านายทักดันัยหรือว่านายกอล์ฟเนี่ย
เขาเคยเป็นพนักงานของรถขนส่งเงิน
บริษัทนี้เป็นคนในเป็นนอนบ่อนไส้
ใช่คือเขาโดนไล่ออกเนื่องจากเขาหยุดงานเกินกำหนด
แล้วเขาก็ด้วยความแค้นก็เลยปั๊มกุญแจเอาไว้
ทีนี้เขาก็เลยเอากุญแจมาใช้ในการก่อเหตุ
แล้วรอบที่ปีหกศูนย์เนี่ยนะได้ไปหกล้านใช่ไหมตำรวจยังจับไม่ได้
ก็เลยย่ามใจแล้วมาก่อเหตุรอบนี้อีกนะคะ
จับไม่ได้เนี่ยเงินเอาไปใช้หมดเยอะแยะเลยนะครับ
เพราะว่านายทักดันัยเอาเงินไปใช้ทำอะไรบ้างรู้ไหมคุณ
เอาเงินไปซื้อบ้าน ใช่
ด้วยเงินสดล้านกว่าบาท

และเอาไปซื้อรถกระบะอีกหนึ่งคัน

จากนั้นก็เอาเงินไปใช้เปรมปรีเลยนะครับ
นำไปใช้เที่ยวเตรแล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
รวมถึงนายแบงค์คนที่ถูกจับได้
ก็เอาเงินหนึ่งล้านบาทไปใช้ในการเที่ยวเตร

ส่วนสาเหตุที่หวนกลับมาลงมืออีกครั้งในปีหกสองเนี่ยนะฮะ
เพราะรู้ช่องโหวกของการก่อเหตุแล้วล่ะ

เคยทำมาแล้วย่ามใจแล้วแล้วก็รู้แล้วนะฮะ
ว่าการขนเงินระบบการขนถ่ายเงินของบริษัทเนี่ย

ก็เลยตัดสินใจวางแผนในการก่อเหตุ
ขึ้นมาอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง
โดยนายทักดันัยถือว่าเป็นหัวหน้าหลัก
ที่มีการมาชักชวนนายแบงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ความว่าผมรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วผมก็อยากมีตังค์

รอบนั้นเขาแบ่งให้เราเท่าไหร่คะ ก็ ประมาณ
แล้วแล้วเราเอาเงินไปทำอะไร ก็ใช้จ่ายชีวิตประจำวัน
จากการสอบสวนนะครับพนักงานขับรถขนเงิน
ขนเงินยืนยันว่าระหว่างขึ้นไปรับเงินที่บริษัทแห่งหนึ่งในห้าง
ก็ได้ล็อกประตูรถขนเงินเรียบร้อยแล้ว
แต่ไม่ทราบว่าประตูรถเปิดอ้าได้ยังไงนะครับ
ภายหลังตำรวจตรวจสอบก็ไม่พบร่องรอยการงัดแงะแต่อย่างใดนะฮะ
อันนี้สำหรับเหตุปีหกสองนะ
หรือปีหกสิบนะเออนั่นแหละ
ตำรวจก็สอบแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนสนหนองค้างพลู
นำตัวนายแบงค์ไปฝากขังตามขั้นตอนต่อไป
คือนายแบงค์ให้การรับสาภาพมาอย่างนี้อีกอย่างหนึ่ง
คือล็อตที่สองที่มาก่อเหตุครั้งล่าสุดได้เงินไปกว่า เจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาท
นายทักดันัยก็บอกกันแบบนี้
บอกเดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่งสามล้านกว่าบาท
แต่เอาไปไว้ที่จุดพักเงินก่อนที่คือที่ห้องเช่าหลังหนึ่งนะครับ
แล้วก็ไว้ตรงนั้นก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอากัน

แบงค์ก็เชื่อก็ต่างก็แยกย้ายกันหลบหนี
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มในแบงค์ได้เรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจพาในแบงค์ไปที่ห้องพักห้องเช่าดังกล่าว
ก็ไปเจอไปเจอเงิน สามล้านกว่าบาทคือครึ่งหนึ่ง สามล้านกว่าบาทนี่แหละ
ส่วน สาม ล้านกว่าบาทอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยคาดว่านายทักษนัยเนี่ยเอาไปแล้ว
แล้วตอนนี้ค่ะนายทักดันัยหรือว่านายกอล์ฟเนี่ยนะ
คือยังจับตัวไม่ได้ตำรวจเขาก็ตั้งรางวัลนำจับห้าหมื่นบาท
สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสแล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มนะคะ

ตั้งแต่นายทักดันัยกับนายแบงค์มาเช่าห้องเนี่ย
ไม่เห็นเคยมาอยู่เลยแต่จ่ายค่าเช่าจ่ายค่าประกันไว้นะ